คุณผู้ชมคะงานกระถิ่นแต่ละที่เนี่ยแน่นอนแหละนะคะ
โดยเฉพาะวัดดังดังเนี่ยคนเขาจะไปกันเยอะบางเอ่อ
บางวัดเนี่ยเขาก็จะไม่ต้องมีการแจกอาหารให้กับชาววงชาวบ้านใช่ไหม

คนมองว่าเกินไปเปล่า

เพราะพระท่านฉันอยู่แท้ถึงขั้นต้องยืนจองโต๊ะจองอาหารกันเลย
ลองดูหน่อยค่ะ ขอย่อหมู่เจ้าแล้ว ให้พาสันก่อน
ครูบาอาจารย์ไงแท้ๆโอ้ยตายตายตายข่อยมาอยู่นี่หลายปีข่อยก็บ่ทันเพิ่งพ่อเลยเว้ย ข่อยมาอยู่นี่ก็หลายปีข่อยบ่ทันเคยเห็นนี่ มาปีนี้คือโพดโพเลย วะ ออก บ่ได้เลย กูบัด พระสองรูปยังสันอยู่คุณ ดูสิพระท่าน น่ะยังต้องลุก จากโต๊ะ เลยอะ
แล้วคุณนั่งทานอาหารอยู่แต่คุณยังทานไม่เสร็จ
หรือคุณเพิ่งจะเริ่มแต่เหมือนเขาจะลักษณะยืน
แล้วมันมันฟิลความรู้สึกเหมือนเร่ง จะบอกว่า

ก็ไม่รู้แต่ว่าคนถ่ายคลิปบอกว่ากลายเป็นเหมือนพระท่านรู้สึก

แต่พระท่านก็เตือนไปนะบอกโยมโยมรอกันก่อนนะ
ใช่นี่แหละค่ะขนาดเจ้าของคลิปเองโพสต์ไปก็ยังพูดเตือนเหมือนกันด้วยนะคะ
เป็นงานทอดกระถิ่นที่วัดแห่งหนึ่งค่ะในอำเภอศิลาราชที่ศรีสะเกษอะ
ข้อความบอกแบบนี้แหมให้พระฉันก่อนเถอะ
พากันอดหยากมาจากไหนมาจากใสประมาณนี้แหละ
ในคลิปนะคนมาร่วมงานกระถิ่นเต็มเลยนะคุณผู้ชม
พระสงฆ์ท่านนั่งฉันพระทหารอยู่บนโต๊ะ
แต่อย่างที่บอกแหละว่าก็มายืนรอจองโต๊ะจองอาหารกัน
เขาก็บอกว่าลักษณะเหมือนไปกดดันพระท่าน
แม้ว่าคนที่เป็นเจ้าของคลิปเขาจะเอ่ยปากบ่นแล้วบอกว่า
นี่ท่านพระท่านฉันอยู่ก็ยังไม่วายค่ะ
ชาวบ้านก็ยังเข้าไปที่โต๊ะได้หยิบอาหารกลับด้วยค่ะ
แต่เรื่องนี้ต้องฟังนะคุณนะฟังทัศนะของพระพยอมท่าน
ท่านก็ให้ความคิดเห็นที่ดีมาก
ใช่ค่ะท่านบอกแบบนี้นะคะว่าตามปกติแล้วชาวบ้านน่ะ
ควรรอให้พระเนี่ยฉันเสร็จแล้วก่อนนะคะแล้วค่อยทานต่อ
บางกรณีบางทีก็อาจจะสามารถทำได้พร้อมกัน
ตรงนี้พระพยอมท่านบอก
แต่ที่เห็นในคลิปบางทีอาจจะสามารถทำได้พร้อมกันนะ

พระฉันอยู่ชั้นบน ญาติโยมฉันอยู่ชั้นล่าง

ตามความเหมาะสมค่ะลองฟังเสียงพระพยอมหน่อย

พระฉันอยู่แล้วก็ต่อหน้ากันเลยอย่างเงี้ย
มันไม่เหมาะไม่ควรควรจะห่างกันระยะพอสมควร
แยกแยกคนละ คนละช่วงอะ
พระก็อยู่ช่วงหนึ่งชาวบ้านก็ช่วงหนึ่ง

แต่ถ้าโต๊ะเดียวกันเนี่ยอันนี้ไม่ได้
และอีกมุมมองที่อีกมุมมองหนึ่งที่พระพยอมท่านพูดก็คือบอกว่า
แต่บางทีเราอาจจะต้องเข้าใจชาวบ้าน
ชาวบ้านมาร่วมงานบุญงานกระถิ่นอาจจะมาจากต่างพื้นที่

ใช่กำลังจะต้องรีบกลับรีบขึ้นรถอะไรต่างนานาเหล่านี้
เดี๋ยวไปไม่ทันรถทัวร์อะไรรถบัตรอะไรกันบ้าง
ก็อาจจะอนุโลม
เอาได้เลยเพราะว่าพระท่านก็ฉันอยู่ที่โต๊ะตรงนี้

ตรงอาหารที่ยังไม่ได้กินหรืออาหารที่ใส่ถุง

ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเจ้าภาพนี่แหละควรเป็นคนที่จะต้องจัดสรร
ให้มันเรียบร้อยให้มันดีกว่านี้นะคะ
เขาก็มองในมุมของชาวบ้านด้วยนะครับ